ก่อนที่จะไปดูเรื่องของการส่งปรายศนีย์แบบมีชีวิต
มาดูปัญหาเรื่องของการจราจรของคนกรุงกันหน่อย
กับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือ
ก็ควบคู่ไปกับการก่อสร้างอุโมงทางลอดแยกรัชโยธินนั่นเองนะครับ
ตอนนี้ผู้บริหารของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
หรือว่ารฟมนั้นยืนยันว่าทุกอย่างดำเนินการนั้นเป็นไปตามแผนที่วางไว้นะครับ
แม้ว่าประธานบริษัทอิตาเลียนไทยถูกดำเนินคดีเรื่องของการลักลอบเข้าผืนป่าไปล่าสัตว์ก็ตาม
ติดตามความคืบหน้าทั้งหมดกับคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจรายงานเข้ามาครับ
โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวในช่วงสัญญาที่หนึ่งรวมถึงอุโมงค์ทางลอดแยกรัชโยธินนะคะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่ทางอิตาเลียนไทยนะคะได้มีการถือสัญญาไว้ซึ่งปัจจุบันก็ได้มีการดำเนินโครงการไปอย่างตามกรอบเวลาที่ตั้งไว้นะคะแม้ว่าจะมีข่าวเรื่องของประธานบริษัทได้ลักลอบเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าค่ะ คนงานวิศว
กันดินแบบหล่อสำเร็จมาใช้นะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากวิธีทั่วไปค่ะ เพื่อลดเวลาในการก่อสร้างและลดขั้นตอน จากเดิมที่แผนการก่อสร้างจะอยู่ที่ระยะเวลา สามสิบจุดห้า เดือนจะเหลือเพียง ยี่สิบสี่ เดือนค่ะ หรือลดเวลาลงได้กว่า หก เดือน ซึ่งจะทำให้การดำเนินการขั้นตอนต่อไปเริ่มได้เร็วขึ้น และคืนพื้นผิวจราจรได้เร็วขึ้นค่ะ ปัจจุบันการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดแยกรัชโย

พรหมพันธ์ใจข่าวเทราทีวีรายงานจากแยกรัชโยธินค่ะ